การนี้ค่ะผู้ชายคนนึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแยกนะคุณ
ปรากฏว่าโดนรถบรรทุกดินเฉียวจนล้มแล้วล้อทับที่หัวเสียชีวิตสยองเลยค่ะ

โอ้โหจังหวะนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ ชัดๆเลยนะคะ จังหวะที่มอเตอร์ไซค์กำลังผ่านแยกอะและที่คุณผู้ชมเห็นน่ะคือรถมานี่นี่นี่คันนี้ค่ะ ครับอา
นี่ฮะ คือเป็นจังหวะที่รถบรรทุกดินมาแล้วก็มาเร็วด้วยนะ
ทับไปเลยอะค่ะ ผู้ตายน่ะนอนแน่นิ่งอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงสามแยกบ้านปอยเดินนะคะ
ที่ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยคุณลุงคนนึงเป็นคนขี่ผ่านแยกนะ
แล้วรถบรรทุกดินมาจากซ้ายมือชนจนมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ทับร่างไปเลยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สพสวาย
แจ้งกู้ภัยสุรินทร์โอ้โหตอนมาถึงเนี่ยเร่งทำ ซี พี อาร์ แต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้คือลุงวิเชษกิรามอายุห้าสิบสามปี
สภาพนี่ที่ศีรษะมีแผลเป็นแผลใหญ่เลยนะคะเปิดถึงกระโหลกเลย
โดนล้อรถบรรทุกเหยียบแล้วที่หน้าอกยุบซี่โครงหักเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มายามาฮ่าสีแดงเนี่ยก็โดนเหยียบจนพังเละดูสิ
โอ้โหกลายเป็นซากเลยนะคะครับห่างออกไปเนี่ย
เจอรถบรรทุกดินหกล้อจอดอยู่ข้างทางล้อหลังขวาเนี่ย
มีรอยฉีกยาวเลยคนขับรถบรรทุกนี่ที่เขามาชี้ล้อด้านหลังเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสันติสิริสัยเล่าให้ฟังว่าผมอะ
ขับรถบรรทุกดินจะกลับบ้านพักพอมาถึงแยก
ผมไม่ได้สังเกตว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งมา
รถผมก็เลยไปเฉียวชนแล้วก็เหยียบไปเลยค่ะ
จังหวะนั้นผมก็ไม่ได้คิดหนีนะ
รีบเอารถชิดซ้ายจอดข้างทางรอให้การกับตำรวจนะคะ
ตำรวจก็จะเชิญตัวนายสันติที่เป็นคนขับรถบรรทุกดินเนี่ย
สอบเพิ่มเติมที่สพสวายหาสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปด้วย
ส่วนศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะทางคุณลุงวิเชษเนี่ย
ก็มอบให้กับญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ